วันนี้เนี่ยเรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่กำลังเร่งฉีดกันอยู่ให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ให้เร็วที่สุดในบ้านเราเนี่ย
ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะฮะคืออบจต่างนะฮะ
พื้นที่ต่างทั่วประเทศเนี่ย ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวว่าจะให้อบจ ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
สามารถไปจัดหาจัดซื้อวัคซีนมาฉีดให้กับผู้คนในพื้นที่ได้ ค่ะ
แต่วันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดานะครับออกมาบอกว่าผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย
วินิจฉัยเอาไว้บอกว่าระยะแรกของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า และการจัดหาวัคซีน
จะต้องดำเนินการโดยรัฐเท่านั้นอปทหรือภาคเอกชนไม่สามารถดำเนินการโดยตรงได้
คือยังไงก็ต้องมาขออนุญาตมาหารือกับทางสบคก่อน
ทีนี้มันก็เลยเกิดคำถามว่าเอ๊ะแล้วตกลงจะเอายังไงกันดี
ถึงจะเกิดความรวดเร็วที่สุดนะฮะคือทางรัฐมนตรีมหาดไทยยืนยันว่ายังไงเนี่ย
ต้องให้สบคพิจารณาก่อนนะครับ ส่วนอปทเนี่ยจะซื้อแบบไหนยังไง
ก็ต้องให้รัฐซื้อให้เพราะเป็นเรื่องของวัคซีนฉุกเฉิน
เดี๋ยวจะเกิดความสับสนแล้วองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ว่าอบจแต่ละที่เนี่ยงบประมาณของเขาก็มีไม่เท่ากัน
เดี๋ยวเกิดความเหลื่อมล้ำขึ้นมาอีกอันนี้ยุ่งอีกอบจไหนมีเงินเยอะ
ซื้อมาได้เยอะอบจเล็กมีเงินน้อยซื้อมาได้น้อยเกิดความเหลื่อมล้ำอีก
อาจารย์วิศนุเครืองามรองนายมนตรีฝ่ายกฎหมายนะครับ
บอกว่าประเด็นนี้ที่ต้องทำความเข้าใจก็คือ ถ้าอปทเนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ไปซื้อตรงจากผู้ผลิต ไม่ว่าประเทศหรือยี่ห้อไหนคงไม่สามารถซื้อได้
เพราะยังไงเขาก็ไม่ขายให้ทุกประเทศเนี่ยเขาจะขายให้กับทางรัฐบาลกลางโดยตรง
แล้วมันมีเรื่องของกฎหมายในการเบิกจ่ายงบประมาณยังไงอปทก็ต้องทำเรื่องไปถึงกระทรวงมหาดไทยอยู่ดี
ในการใช้จ่ายงบประมาณไม่ฉะนั้นเบิกเงินไปใช้เอาเงินไปใช้ซื้อวัคซีน
แล้วไม่ได้แจ้งกับทางกระทรวงมหาดไทยก็ไปผิดระเบียบในการตรวจสอบเรื่องการใช้เงินของ สำนักงาน
ผู้ตรวจเงินแผ่นดินอันนี้ก็ยุ่งอีก
บอกว่าเอาเป็นว่าในส่วนของกระทรวงสาธารณสุข ถ้าในเรื่องของอปทจะซื้อวัคซีน
ไปฉีดให้กับประชาชนในพื้นที่เนี่ย ขอให้เป็นการตัดสินใจของสบคก็แล้วกัน
เพราะกระทรวงสาธารณสุขเองเวลามีข้อสงสัยตรงไหน
ยังไงก็ต้องไปถามไปหารือกับทางสบคอยู่ดี
คนเคาะคือสบคถ้าเขายืนยันจะเคาะเขาก็รับผิดชอบ
เราก็ต้องทำตามมันมันแค่นี้มันถึงทำงานกันได้ไม่มีปัญหา
ไหนนะ
ก็ถ้าถ้าท้องถิ่นเขาต้องการทำเองทุกอย่างอะไรทุกอย่าง
เขาก็คงมีการจัดตั้งระบบอะไรที่เขาจะบริหารจัดการไป
กระทรวงสาธารณสุขถ้าสบค เห็นชอบ
อย่างไรก็ตามวัคซีนอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุข
กระทรวงสาธารณสุขก็จัดส่งไปในส่วนของที่เป็นของรัฐนะครับ
ส่วนใครจะไปซื้อเองซื้ออะไรยังไงก็เป็นนโยบายของผู้บริหาร
องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละท่านซึ่งตรงนี้เราเข้าไปก้าวล่วงไม่ได้
ส่วนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีนะครับวันนี้ไปตรวจจุดบริการฉีดวัคซีน
ที่เซ็นทรัลเวิลนะครับท่านผู้ชมครับเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ย
พลเอกประยุทธ์บอกว่าที่อปทจะไปซื้อวัคซีนโควิดสิบเก้าเอง
ตรงนี้รัฐบาลไม่มีปัญหานะฮะ ไม่ได้ห้ามด้วย
หากทำได้ก็ถือว่าเป็นงบของท้องถิ่นแต่สิ่งสำคัญคือทุกท้องถิ่นเนี่ย
มีรายได้เท่ากันหรือไม่ มันจะเกิดความเหลื่อมล้ำหรือไม่ ค่ะ
เรื่องนี้สบคกำลังพิจารณาอยู่นะครับ
เรื่องการปลดล็อกระเบียบของกระทรวงมหาดไทยว่าจะทำได้หรือไม่
แต่ยังไงก็ตามนะครับพลเอกประยุทธ์ยืนยันว่า
วัคซีนโควิดสิบเก้ากระจายได้อย่างทั่วถึงทุกจังหวัดแน่นอน
ในเรื่องของท้องถิ่นผมไม่มีปัญหาหรอกถ้าทำได้นะ
ผมเป็นเรื่องงบประมาณท้องถิ่นนะจ๊ะ แล้วก็ข้อสำคัญก็คือทุกท้องถิ่น
มันมีเงินรายได้เท่ากันหรือเปล่าใช่ไหม มันจะทำให้เกิดปัญหาอะไรหรือเปล่า
ยังไม่ทราบนะแต่รัฐบาลยืนยันว่าไม่มีปัญหาอะไรตรงนี้นะครับ
กำลังให้สอบคอพินาอยู่นะ ว่ากฎหมายว่าไงนะ
ผมคิดว่าถ้ามันได้มันก็ได้ล่ะไม่มีปัญหาหรอก
เราไปดูกันให้ถี่ถ้วนก่อนเรื่องกฎหมายนะ เรื่องของเงินท้องถิ่นมันเท่าเทียมกันทุกจังหวัดหรือเปล่า
ใช่ไหมแล้วจะทำยังไงกับการมาหาตรงนี้แต่ไงรัฐบาลก็ยืนยันว่า
รัฐบาลให้กับทุกท้องถิ่นอยู่แล้วจัดหาวัคซีนให้ เข้าใจไหมเออ
แต่เราก็ต้องให้ตามความ ข้อเท็จจริงข้อมูลแต่ละจังหวัดนะเนาะ
ทีนี้ค่ะทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขาบอกว่าเขาก็ยังไม่เข้าใจค่ะ
เขายังสับสนแล้วก็ยังงงอยู่นะคะคือวันนี้ทางนายกสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย
นายสมศักดิ์กิติธรกุลก็คือตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยบอกว่าทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสับสน
เพราะว่าก่อนหน้านี้กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นมีหนังสือด่วนที่สุด
ถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด ว่าให้แจ้งอปททั่วประเทศ ครับ
อ้างถึงคำวินิจฉัยของผู้ตรวจการแผ่นดิน แจ้งไปว่าอปทไม่สามารถจัดซื้อวัคซีนเพื่อฉีดให้กับประชาชนได้
ทีนี้ค่ะอบจเขาเลยสงสัยว่าเอาแล้วแบบนี้เขาจะทำยังไงได้บ้าง
ถ้าเขาอยากจะซื้อให้กับคนในพื้นที่เขาจริงเนี่ยมีแนวทางยังไง
แนวทางปฏิบัติระเบียบข้อกฎหมายเนี่ยมันเป็นยังไง
เพื่อความชัวร์จะได้ไม่ผิดกฎหมายกัน
เขาเลยทำหนังสือไปสอบถามกระทรวงมหาดไทย

สอบถามไปที่กระทรวงมหาดไทยขอถามสี่ข้อ
จะดำเนินการจัดหาวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เพื่อฉีดให้กับประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดตัวเอง
ถ้าเขาอยากทำจริงต้องดำเนินการยังไง
กรณีอบจร่วมมือกับอปทอื่นๆจัดหาวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ย จะทำยังไง
ถ้าอบจร่วมมือกับหน่วยงานรัฐเพื่อจัดหาวัคซีนโควิด สิบเก้า
อันนี้ทำได้ไหมทำอย่างไร สี่กรณีอื่นๆที่อบจ.ครับ สามารถดำเนินการได้มีอะไรบ้างไหม อื
ถามสี่ข้อค่ะถามกลับไปที่กระทรวงมหาดไทยนะคะ
ถ้าได้คำตอบแล้วเนี่ยก็จะได้ดูกันว่าจะสามารถบริหารจัดการเรื่องของวัคซีนให้แต่ละพื้นที่ได้ไหม
เพราะแน่นอนอย่างที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกแล้วว่ากังวลเรื่องของงบ
ที่แต่ละพื้นที่อาจจะมีไม่เท่ากันอาจจะเป็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำอาจจะติดขัดเรื่องของข้อกฎหมาย
ถ้าอย่างนั้นจะทำยังไงได้บ้างนะคะ
ถ้าบางอบจใช้ งบประมาณดำเนินการ ได้แต่อีกหลายอบจ ไม่มีงบประมาณที่จะดำเนินการนั้นก็จะเกิดปัญหา ในเรื่องของความเหลื่อมล้ำเกิดขึ้น
ถึงแม้ว่าอบจที่มีงบประมาณมากก็ตาม แต่เมื่อ ได้รับวัคซีนมาแล้ว อาจจะไม่เพียงพอกับพี่น้องประชาชน ความเหลื่อมล้ำมันก็จะเกิดขึ้นเหมือนกัน
สิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นสิ่งที่ ผมอยากจะฝากให้ผู้ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทั้ง ในส่วนของอปทเราเองก็ต้องคิดกัน
ทีนี้ก็เดี๋ยวรอคำตอบจากทางกระทรวงมหาดไทยแบบชัดเจนก่อนนะคะว่าในท้องถิ่นเนี่ยเขาจะทำยังไงกันได้บ้าง
ท่านผู้ชมครับมีนายกอบจ ในหลายจังหวัดที่ก่อนหน้านี้ออกมาบอกว่าเดี๋ยวจะจัดสรรงบเนี่ยไปซื้อวัคซีนโควิด สิบเก้า ซีโนฟาร์มจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์
แต่ตอนนี้ก็คงจะต้องไปดูขั้นตอนของทางกระทรวงมหาดไทยกับสบคแล้ว เดี๋ยวฟังนะครับวันนี้เราไปคุยกับมันหลายจังหวัดนะครับ ค่ะ
พรพิยาก็พร้อมที่จะซื้อ
แล้วก็เต็มที่เพื่อ ร่วมกับส่วนรัฐบาล
ให้ดูแลประชาชนได้ทั่วถึงใช่ไหมคะอ่า
ประชาชนเรียกร้องมากตอนนี้
อยากได้รับวัคซีนกันเยอะมาก
โทรกันมาเยอะ
เช้าผมได้คุยกับท่านผู้ว่ารายการจังหวัดแล้ว

ให้รอทางกระทรวงมหาดไทย
ถ้ากระทรวงมหาดไทยยกเว้นระเบียบ
ท่านผู้ว่าก็จะยกเว้นระเบียบให้
เราก็สามารถดำเนินการจัดซื้อวัคซีนได้
แต่ถ้าพระมหาดไทยไม่ยกเว้น
ก็แปลว่าไม่ยกเว้นทั้งประเทศ

และทางมธหนึ่งบอกว่าให้ดูสบค.
อบจเนี่ยจะช่วยรัฐบาล
ด้วยการจัดซื้อวัคซีนโดยใช้เงินของท้องถิ่น

นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปฐุมธานี
ก็บอกว่า ปทุมธานีเนี่ยเป็นพื้นที่สีแดง ครับ อืม
เป็นหนึ่งในห้าจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อมากที่สุดแต่ได้รับการจัดสรรวัคซีนโควิด สิบเก้า มาแค่ หกหมื่น โดส
มันย้อนแย้งกับจำนวนประชากรในพื้นที่ ได้มีการหารือกับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์
เรื่องของการซื้อวัคซีนซีโนฟาร์มเรียบร้อยแล้วคุยตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
แต่ตอนนี้ก็เนี่ยแหละค่ะเรื่องของระเบียบการจัดซื้อจัดจ้าง
เรื่องของข้อกฎหมายเรื่องของงบประมาณของแต่ละท้องที่ที่มันแตกต่างกัน
มันมีความเหลื่อมล้ำอยู่ตรงเนี้ยก็เหมือนกันเหมือนทุกจังหวัด
บอกว่าก็ต้องรอรอคำตอบจากกระทรวงมหาดไทยว่า
ให้ชัดเลยว่าตกลงแต่ละจังหวัดจะทำยังไงได้บ้าง
ตามเชื้อโรคได้ทันถ้าเราทำงานตามเชื้อโรคแบบนี้
แบบที่ทำกันอยู่เนี่ยเมื่อยอดขึ้นมาขนาดเนี้ย
ผมถามว่าใครรับผิดชอบยังไม่ยอมรับความจริงกันอีกเหรอว่า
เราต้องตัดไทม์ไลน์ ถ้ามัวแต่เดินตามไทม์ไลน์
เดือนนั้นมันไม่ทันเพราะตอนนี้ความหวังหนึ่งเดียวของพี่น้องประชาชน
คือฉีดวัคซีน การแบ่งสรรจัดสรรปันส่วนเนี่ย
ผมไม่รู้หรอกเขาจัดกันยังไง แต่ผมรู้แต่ว่าสิ่งที่
แต่หกหมื่นเนี่ยจากจังหวัดสีแดงเนี่ยหกหมื่นฉีดได้สามหมื่นคนเองนะ
แต่ทำไมจังหวัดอื่นที่ไม่ได้สีแดงเนี่ยได้มากกว่าปทุม

ผมไปการเลือกตั้งผมก็ต้องคิดสิครับว่า
ผมจะทำไงจะหาวัคซีนมาฉีดให้พี่น้องประชาชน
ทางกระทรวงมหาดไทยไม่ให้ก็ไม่เป็นไร
แต่ขอให้ตอบมาชัดเจนว่าไม่ให้ซื้อไม่ได้มันก็ได้จบ
ผมก็ต้องหาวิธีการต่อไปว่าผมจะหาเงินจากไหน
ที่จะมาสนับสนุนซื้อวัคซีนที่ผมจองไว้แล้วตัวนี้
จากสถาบันเอามาฉีดคนปทุมให้ได้ อ่าก็เดี๋ยวรอดูขั้นตอนต่างๆต่อไปก็แล้วกันนะฮะทุกผู้ชมครับช่วงนี้เนี่ย